คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน้องเนี่ยก็มูจนปัง

เพราะว่าละครตอนนี้เรื่องใหม่ของน้อง
ดอกย่าป่าคอนกรีตเรตติ้งพุ่งมากคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องนี้น้องไข่มุกบอกว่ารับบทดราม่าเข้มข้น
ชันกับดาราลูกทุ่งคนดังมากมาย
แล้วด้วยความที่ว่าเป็นละครที่เขาเร่งถ่ายทำถ่ายไปออนไปเนาะ
เลยทำให้ไข่มุกไม่มีเวลาไปมูเตลู
คือปกติเนี่ยน้องจะต้องไปมูก่อนที่ละครเขาจะออนแอร์ใน
ไหนก่อนละครออนแอร์ทั้งทีทางกองเขาทำพิธีบวงสวงใหญ่พอดีค่ะ
ไข่มุกก็เลยจุดทูปขอพรพ่อปู่พญานาคในใจ
คือตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้าเรตติ้งละครพุ่งแตะเลข๕

ถ้าแตะเลขห้าเมื่อไหร่ไข่มุกจะขอลากองถ่าย
ไปแก้บนที่คำชโนธสองคลองสิบเอ็ดทันที
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงน้องไข่มุกกันหน่อยค่ะ
ตอนบวงสวงจุดทูปเมื่อกี้แบบหรือว่าต้องบนมาว่าตอนแรกต้องแบบขอให้
แต่ว่าจะถึงวันออนแอร์แล้วจะบนไม่ทันนะดิ

หนูอยากไปวัดป่าคลองสิบเอ็ดเพราะว่า
คิดว่าพญานาคที่ใกล้ที่สุดก็คือวัดป่าคลอง
เพราะเราไม่ได้มีโอกาสที่ไปแบบอุดรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความเชื่อของน้องที่น้องเคารพนับถือมากนะ

ไข่มุกก็เลยต้องลุยถ่ายทำอย่างหนัก

ไข่มุกเขารับบทเป็นกรรมกรแบกหาม
คือแบกอิดขนปูนตากแดดวันละหลายชั่วโมง
ใช่แล้วตัวน้องตัวจริงคือตัวเล็กมากนะคะ
น้องก็เลยว่ากลัวว่าตัวเองจะเกิดอาการวูบ
งานนี้นะคะจากสาวซ่าบ้าพลังอย่างน้องไข่มุก

และไม่ลืมที่จะอัดวิตามินดูแลตัวเองอย่างดี
ก่อสร้างแรงงานก่อสร้างที่เขาทำงานจริง

หนูแค่ไปถ่ายแบบหนูยกอิดยกปูนผสมปูนแบกเหล็กอะ
แค่นั้นหนูก็ตัวเขียวแขนล้าไปหมดแล้ว
หนูดูแลตัวเองมากขึ้นหนูกินวิตามินอะไรอย่างนี้
อัดเยอะขึ้นจากที่แบบไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยได้ต้องกินวิตามินช่วยจริงๆค่ะ ก็น่าติดตามดีนะน้องไข่มุกเขาสวยนะ สามารถ ใช่ ดอกหญ้าป่าคอนกรีตตอนนี้ละครเรื่องนี้กำลังมาเลยนะพ่อแม่พี่น้องกำลังดูเลย ใช่ค่ะ